คำว่าเศรษฐีนี้มันจ่อรถต้นคอดิฉันแล้วนะคะ
เดี๋ยวพูดของขอยืมคำพระมานิดนึง
คุณไปเอาความมั่นใจอย่างนี้มาจากไหน
เอามาจากพี่เอสุภาชัยค่ะคุณผู้ชม

และครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ดูข่าวเสร็จนี้ปุ๊บไปแผงลอตเตอรี่เลยค่ะ
พี่เอสุปชัยเขามาบอกเลขเด็ดค่ะ
เรื่องราวมาจากโพสต์ของน้องนาวที่สานาท
นางเอกแม่เบี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูโพสต์นี้นี่
เป็นภาพที่เธอโพสต์ภาพวัดไหว้สารนี่แหละค่ะ
ภาพมาจากละครเนี่ยคุณผู้ชมแต่ให้ดูแคปชั่นค่ะ
หนูเลิกกับชนะชนก็ได้แต่คุณต้องให้รางวัลที่หนึ่งหนูนะคะ
คือชนะชนก็คือพระเอกในเรื่องที่เขาไปเป็นชู้น่ะ
ส่วนคุณก็คือคุณงูในเรื่องแม่เบี้ยคุณผู้ชม
ปรากฏว่านางเอกก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันเรานั่นแหละค่ะ
แล้วคนมาให้รางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ใครนะคะ
พี่เอสุภาชัยเข้ามาตอบทันทีค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ด้วยตัวเลขสามตัวแบบนี้เลยค่ะ

ไม่รู้เลขเรตติ้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะคุณผู้ชม

น้องนาวรีบตอบกับพี่เอทันทีบอกว่า
พรุ่งนี้ดิฉันพุ่งตัวไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะ

แล้วถ้าเกิดว่าถูกเลขนี้ขึ้นมา

นี่พูดถึงเรื่องเรตติ้ง
เขาได้เท่าไหร่ละล่าสุดล่าสุดเหรอ?
นี่เธอก็หมกมุ่นกับตัวเลขมากเลยนะ

ห้าจุดห้า เออห้าจุดสอง
ไม่แน่นะคุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ
แต่ที่แน่เกาะติดไทยรัฐทีวียาวไปเลยค่ะ นะคะ